พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรำแล้วก็ชาวภาคอีสานนะคะหยิบจับข่าวนี้มานำเสนอ
เพราะด้วยความเป็นห่วงท่านจริงนะคะมันออกอารวาสอีกแล้วค่ะ
มากันเป็นแก๊งเลยมิจฉาชีพนะคะทั้งชายและหญิงค่ะ
วิธีการคือไปที่บ้านต่างแล้วเลือกเหยื่อคือเป็นผู้สูงอายุนะคะ
เพราะท่านเหล่านี้จิตใจดีแล้วก็ซื่อนะคะพอเลือกได้เสร็จปุ๊บ
มันบอกให้ท่านเหล่านี้จับฉลากเพื่อแลกของรางวัลสุดท้ายตกเป็นเหยื่อมันค่ะ
เสียเงินเยอะกว่าเดิมอีกนะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
คุณยายเจ็บใจคุณยายโกรธเพราะคุณยายโดนหลอก
เงินที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยได้มาจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่านั้นแหละค่ะ
มันหลอกเกินวงเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปอีก
โอ้คุณยายแกโกรธมากแกเจ็บใจ
นะคะสุดท้ายนี่แหละค่ะกลายเป็นคลิปนี้
เอาอีกแล้วมันทำทีเข้ามา
เอาฉลากมาให้ยายจับเพื่อแลกของรางวัลคุณ
ฉลากที่จับใบเดียวอะหนึ่งบาท
แกก็เลยลงทุนไปห้าบาทกะว่าจะได้ของรางวัล
น้องสาวแกมาจับอีกห้าบาทห้าใบรวมเป็นเงินสิบบาทเท่านั้น
มันก็ไม่ได้เยอะอะไรใช่ไหมดูจาก
คุณยายเนี่ยจับได้หัวเตาแก๊ส
ส่วนน้องสาวคุณยายเนี่ยจับได้เลื่อยไฟฟ้า

จากนั้นกลุ่มมิจฉาชีพบอกว่าต้องจ่ายเงินค่าหัวเตาแก๊ส หนึ่งพันเก้าร้อย บาท

คุณคุณยายอายุสักประมาณเกือบเจ็ดสิบปีได้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละประมาณเจ็ดร้อย
แต่มันมาโกงคุณยายค่ะบอกว่าต้องจ่ายเงินค่าหัวเตาแก๊ส หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ส่วนน้องสาวคุณยายค่าเลื่อยไฟฟ้า สองพัน บาท
แล้วก็บอกอีกด้วยนะว่าจับแล้วต้องซื้อลักษณะคือข่มขู่อะคุณยายก็กลัวสิคะ
กลัวถูกทำร้ายร่างกายไปหยิบยืมเงินจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาอีกเก้าร้อยบาท
เพราะตอนนั้นเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งบ้านมีเพียงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่เก็บหอมรอมริบน่ะ
อยู่ทั้งบ้านหนึ่งพันกับยี่สิบห้าบาทมันจะเอาพันเก้าขาดอีกสักประมาณเก้าร้อยบาท
ยืมเงินผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาระหว่างนั้นหญิงสาวที่มากับแก๊งมิจฉาชีพอะค่ะ
จู่ไปดึงเอาเงินคุณยายมาเลยหนึ่งพันบาทกลัวไม่ได้ไง กำขี้ดีกว่ากำตดประมาณนั้นนะคะ โอ้โห
ส่วนน้องสาวคุณยายจ่ายครบค่ะสองพันบาทค่ะค่าเลื่อยไฟฟ้า
ต่อมาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอ๊ะเห็นท่าไม่ดีค่ะเดินมาดูมาดูสินค้า
แต่แก๊งมิจฉาชีพมันไหวตัวทันค่ะรู้ว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยน่าจะรู้แล้ว
กลงนะคะรีบเพ่นหนีไปเลยค่ะหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลนะคะ
จากการสอบถามชาวบ้านไปพบว่ามีชาวบ้านอีกหนึ่งรายนะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเขาโดนหลอกค่ะ
แล้วครั้งนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะพอมาดูปุ๊บอ้าวมิจฉาชีพกลายเป็นแก๊งเดียวกันดูคุณยาย
ร้องไห้เลยอะ ปาดน้ำตาเลยค่ะคุณยายลำไพบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เจ็บใจมาก
แม้ว่าของที่ได้มาเนี่ยคือมันจะได้ของจริงนั่นแหละแต่คุณมันแพงเกินจริงเกินกว่าราคาท้องตลาด
ไอ้หัวเตาแก๊สเนี่ย ตลาดอะห้าร้อยหกร้อย มันเหมือนซื้อใหม่อะซื้อแพงด้วย
มันมาขายคุณยายพันเก้าอะค่ะเบื้องต้นยายบอกว่าไม่ได้อยากแจ้งความหรอก
เพราะมองว่าเสียเวลาแต่ว่าเจ็บใจที่มาหลอกคนแก่แบบนี้
ก็เลยตั้งใจจะอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนภัยด้วยนะคะ
สำหรับกลุ่มมิจฉาชีพที่ใช้วิธีหลอกผู้สูงอายุจับฉลากรางวัลเนี่ยนะ
แล้วเชิดเงินไปเป็นการหลอกลวงที่พบเห็นได้ในต่างจังหวัด
หลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยเข้าข่ายความผิด
คือร่วมกันช่อกงโดยแสดงข้อความอันเป็นเท็จ
มีโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็มาตรา สามร้อย
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีแล้วก็ปรับไม่เกินหกหมื่นบาท

อ่านข่าวแบบนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นการป้องปรามพวกมันได้หรือเปล่านะ
แต่เห็นหน้าชัดนะคาดว่าก็คงจะจับได้แหละ
ถ้าเกิดว่าสืบสาวตามภาพที่ปรากฏแหละ

แล้วก็ขอให้ตามที่คุณยายเขาสาบแช่งเอาไว้เลย